เหตุการณ์นี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
พระปิดตาองค์นี้พุทธคุณดีเหลือเกิน
ปิดตาเมียไม่เห็นที่ซ่อนตังค์เล
เพิ่งรู้ว่าเป็นเซียนพระด้วยนะเนี่ย
ว่าแต่ดูทรงพุทธคุณขององค์ที่พี่เขาบูชาเนี่ย

โอ้โห พ่อ มีพระเครื่องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห

โอ้ยนี่แค่ส่วนเดียวนะแม่พ่อยังมีเก็บไว้เยอะ
โหแล้วมีเยอะกว่านี้เนี่ยเก็บไว้ตรงไหนอะแม่ไม่เคยเห็นเลย
จะเห็นง่ายๆได้ไงอะพ่อเนี่ยซ่อนไว้ดี คืนได้เห็นนี่แม่ก็ถามเรื่องราคาดิ
ตอบแบบนี้เหมือนงานจะเข้า

ใช่อะพ่อก็ซ่อนไว้ที่เดียวซ่อนเงินน่ะแหละ
แม่ความรู้สึกพี่เขาช้าจริง
ซ่อนไว้ที่เดียวกับที่ซ่อนเงินเหรอ
มีพุทธคุณองค์ไหนช่วยให้รอดผลจากเงื้อมือของภรรเมียบ้างไหมล่ะครับเนี่ย
ไว้ตรงไหนเบิกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ซ่อน

โอ้โหบอกเขาไปเถอะครับ
ชั่วโมงนี้ไม่น่ามีพุทธคุณไหนช่วยพี่ได้แล้วล่ะครับ

เช่ามาแล้วจะวางไว้ตรงไหนจ๊ะ
พ่อว่าจะซื้อหิ้งพระแล้วก็ติดไว้ที่ผนังนั่นแหละ
โอ้โหผนังตรงนั้นมันช่างเหมาะเหม็ง

เหรอไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
เออนั่นสิดูมีพิรุษซะด้วย

คือ คืออะไรบอกพี่เขาไปเถอะ คือ
แม่ว่า วางไว้ตรงนั้นนะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยว
สไตล์การแต่งบ้านของเรามันก็จะเปลี่ยนไปนะสิ
กลัวไม่เหมาะกับสไตล์บ้านจะบ้าเหรอหมอเห็น
แม่แต่นี่พระนะแม่
แต่แม่คิดว่าน่าจะมีตรงอื่นเหมาะกว่านะ
พ่อว่าไม่ใช่แล้วล่ะ มีอะไรบอกพ่อมาตรงๆดีกว่า

เออบอกเขาเถอะลีลาอยู่สักนาน
คือ แม่ไปดูข้อมูลในเน็ตมา
เขาบอกว่าทิศนั้นไม่ควรวางหิ้งพระไว้เด็ดขาด

ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกมาแบบนี้อะ
วางหิ้งพระไม่ถูกทิศทิศผิดจนตัวตาย

ว่าแต่ซ่อนเงินไว้ตรงไหน

โอ้โหปวดหัวปัญหาใหญ่ละทีนี้
หิ้งพระวางทิศไหนดีสินแสครับ
ช่วยไขข้อสงสัยให้ทีนะครับ

ทิศทางการหันของพระในบ้าน
ในเรื่องนี้หลาย ๆ ท่านก็ค่อนข้างจะวิตกกังวล
เพราะว่ามีบางท่านจะต้องตั้งหิ้งพระ
หันไปทิศตะวันออกหรือทิศเหนือเท่านั้น
ทิศตะวันตกทิศใต้หรือทิศอื่นจะไม่ตั้งเลย
เพราะว่ามีความเชื่อว่า
ถ้าตั้งหิ้งพระหันไปทิศตะวันออกแล้ว

หรือตั้งไปทางทิศเหนือก็จะส่งผลให้ทุกอย่างได้อยู่เหนือคนอื่นหมด
อันนี้เป็นความเชื่อจากชื่อของทิศ
ดังนั้นการตั้งหิ้งพระจะหันไปทิศทางใดก็แล้วแต่

สิ่งที่เราเคารพและบูชาจริงๆก็คือพระพุทธเจ้า
เพราะว่าพระพุทธองค์ท่านเผยแผ่ธรรมะไปทุกๆทิศทาง
ท่านไม่เคยเลือกว่าท่านจะไปแต่ทิศตะวันออก
ท่านไม่เคยเลือกเลยว่าท่านจะไปแค่ทิศเหนือ
ท่านไปในทุกทิศทุกทางเผยแผ่ธรรมะไป
และเราจะตั้งหิ้งพระเพื่อแสดงความเคารพและบูชาในพระพุทธองค์
แล้วทำไมเราไม่ทำตามที่ท่านได้บรรยายไว้
ก็คือว่าได้ทุกทิศทุกทาง
การตั้งหิ้งพระจะตั้งตรงไหนก็ได้
ขอให้ตั้งด้วยความเหมาะสมแล้วก็ศรัทธา นะครับ
เพราะบางท่านไม่มีพื้นที่เลยต้องตั้งหลังตู้
เราก็ตั้งหลังตู้เพราะเราเป็นที่ยึดเหนี่ยวแสดงความเคารพเฉยๆ
แต่ถ้าไปตั้งในห้องน้ำมันก็ดูไม่เหมาะสม
แต่ถ้าตั้งอยู่ผนังนอกห้องน้ำข้างหลังเป็นห้องน้ำ
เราก็กราบไหว้หิ้งพระที่อยู่หน้าห้องน้ำ

แต่เราชอบคิดเลยไปไม่ได้คิดอยู่ตรงหน้ากับปัจจุบัน นะครับ
ดังนั้นการตั้งหิ้งพระจะตั้งทิศไหนก็แล้วแต่
ตั้งด้วยความเหมาะสมแล้วก็ดูสวยงามและความศรัทธา
ก็จะไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆครับ